คุณผู้ชมค่ะไปต่อเนื่องกันเลยละกัน
สำหรับเรื่องของพลังศรัทธาพลังความมูความเชื่อนะ
เช่นเดียวกันกับนักร้องลูกทุ่งสาวแดนสตอค่ะอ๊อฟดอกฟ้า
พูดชื่อมาแบบนี้เจ้าของเพลงนี่ไง
อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัว
ต้องมาหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีน

แต่เมื่อวานนี้ค่ะเขาหนีเขาถือเลิกงามยามดี ยี่สิบ กุมภาพันธ์
จัดพิธีไหว้ครูหมอโนราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานชาวใต้ให้ความเคารพนับถือ
อ๊อฟดอกฟ้านี่นะก็มีการโพสต์ภาพบรรยากาศที่ตัวเองจัดขึ้น
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าถือเลิกงามยามดีไหว้ครูหม้อโนราบูชาเทิดทูนไว้
เนื้อหัวข้อช่วยปกปักรักษากลุ่มไพ่ ให้ลูกล้านอยู่เย็นเป็นสุข โอ้
ให้มีโชคมีลับมีเงินมีทองไล่มาเทมา
เขาบอกเอาไว้ว่าให้ลูกหลานทำมาหากินแบบคล่องแคล่วแคล้ว
คลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงค่ะสาธุกันทั่วหน้าเลยนะคะ
นี่แหละค่ะลูกหลานก็พากันมาขอพร ครูหมอโนรา หนังลุง ขอให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนั่นเองค่ะ โอ้โฮพร้อมหน้าพร้อม ตาโอ้
จากพี่อ๊อฟดอกฟ้านะคะจะมีการจัดอาหารทั้งของขาวของหวานตั้งอยู่กลางบ้านเลย
เป็นการถวายครูหมอโนราค่ะ
อ๊อฟเองก็แต่งองค์ทรงเครื่องชุดมโนราอย่างสวยสดงดงามเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็น

ร่ายรำมโนราถวายครูอีกด้วยค่ะแต่ที่ทำเอาหลายคนต้องขนลุก
เจ้าตัวบอกว่าอย่างนี้ตั้งใจจะรำสวยถวายครู
แต่พอดนตรีมาเท่านั้นท่าทางการร่ายรำพี่อ๊อฟเปลี่ยนไปคุณผู้ชม
อ๊อฟบอกด้วยว่าพอดนตรีขึ้นเนี่ยมือไม้มันอ่อนไปเองเลย
โดยที่เธอไม่สามารถบังคับได้ค่ะ
แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สาธุกันเยอะเลย
บางคนบอกว่ารำไวมาไวไปไวแบบนี้เป็นเพราะบารมีแม่ศรีมาลาค่ะ
แม่ศรีมาลาคือใครคือครูต้นโนรานั่นเอง
ต่อกันที่อีกหนึ่งลูกทุ่งหนุ่มค่ะการทัศนะค่ะ
มีโอกาสดีเมื่อคืนที่ผ่านมาสดร้อน
ไปทำธุระส่วนตัวแต่ว่าส่งข่าวคราวมาบอกกล่าวกันไว้ที่ไปแก้บนเพราะว่าปีที่แล้วนี่นะ
การเนี่ยเดินทางมาที่นี่มาผูกผ้าแดงเขียนคำขอเอาไว้บอกว่า
ขอให้ผมได้เล่นละครเรื่องภูลังกา

ก็เลยกลับมาทำตามที่บนบานสารกล่าวเอาไว้

ถ้าสำเร็จก็จะกลับมาใหม่ในปีหน้านะคะ
และแน่นอนว่าเจ้าตัวไม่ลืมสิ่งสำคัญที่แฟนรายการเรารอคอย
ทำการโรยแป้งตามสูตรขอเลขเด็ดด้วยคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปช่วยกันส่องหน่อยนะคะว่าเลขอะไรค่ะ

ตามผมมา ผมจะมาถูกรางวัลที่
หนึ่ง ไม่เอาบุญจากน้องก็ได้

มางวดนี้ผมจะไม่ตีเป็นบอกเป็นตัวเลขเลยนะ
สำหรับพี่ๆไทยรัฐเราต้องเสี่ยงดวงกันหน่อยนะครับ

แต่คราวนี้คุณผู้ชมดูภาพน้องบอกน้องจะไม่บอกเป็นตัวเลข
ให้แฟนพี่บันเทิงไทยรัฐดูกันเอาเอง
คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมพี่แจ๊คขวัญเห็นอะไรไหม

ไม่แต่ว่าเอาจริงเราเห็นข้างบนที่มันเป็นตะวัดตะวัดขึ้นไป

เออแต่เขาบอกว่าถ้าใครที่ยังไม่เห็นอะไรไม่เป็นไร

เออลองเอาวันที่ไปดูก็ได้เขาว่า
ไม่เลิกเมื่อสักครู่วิธีเจิมน้ำว่านใช่ไหมหนึ่งเอ่อหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้า

ช็อตฟิลเพื่อนแรงเปล่า

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ